สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อย่างที่คุณอาริยาบอกครับว่าทันทีที่ ได้หัวหน้าพรรค
เลขาธิการพรรคกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ ชุดใหม่
มีคำถามตามมาทันทีว่า ท่าทีทางการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์จะเอายังไง
บนทางสามแพร่ง แพร่งที่หนึ่ง ไปร่วมกับพรรคพลังประชารัฐตั้งรัฐบาล
จะได้รัฐบาล สองร้อยห้าสิบสาม เสียงเกินครึ่งไปสามเสียง
แพร่งที่สอง หันกลับไปรวมกับพรรคเพื่อไทยตั้งรัฐบาล
จะได้คะแนนรัฐบาลสองร้อยเก้าสิบเจ็ดเสียงปลอดภัย
หรือทางที่สาม ไม่ไปทางไหนทั้งนั้น

แพร่งเท่านั้นที่คนอยากรู้
แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมายังไม่ได้คำตอบหรอกครับ
เพราะสิ่งที่คุณจุลินบอกก็คือว่า

หัวหน้าพักเลขาพักกรรมการบริหารพัก

ให้กรกตรับรอง
แล้วถึงจะมาค่อยถามกันใหม่ว่า

คำตอบแบบนี้ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ

เตะทวงยืดเวลาออกไปเพื่อ
รออะไรบางอย่างหรือเปล่า อะไรบางอย่างที่รอนั้นเป็นไปได้ไหมว่า
รอการตัดสินใจของพรรคภูมิใจไทยก่อนเพราะเป็นตัวแปรเหมือนกันนี่
ภูมิใจไทยเนี่ย ภูมิใจไทยเขาให้สัมภาษณ์ไว้ล่วงหน้าว่า
วันที่ยี่สิบพฤษภา เขาจะประกาศความชัดเจน
เอาเมื่อวานถ้าประชาธิปัตย์ประกาศไปก่อน ก็ ก็จะเสียท่าว่าอย่างนั้นเถอะ
ฉะนั้นรอภูมิใจไทยหน่อย แล้วถึงจะประกาศออกมาว่าจะเอายังไง
นี่เป็นสิ่งที่คนการเมืองเขามองกันทิ้งช่วงระยะเวลาไว้สองสามวัน
และในช่วงเวลา สองสาม วันนี้ มันจะมีผลบวกผลลบในการตัดสินใจ
อย่าลืมนะครับว่าการตัดสินใจของพรรคสองพรรคนี้ คือพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคภูมิใจไทย
เป็นการตัดสินใจครั้งสำคัญ ไม่ใช่การตัดสินใจเพื่อร่วมรัฐบาลกับใครหรอก
แต่เป็นการตัดสินใจเพื่ออนาคตของพัก
ประชาธิปัตย์ต้องตัดสินใจเพื่อฟื้นฟูพรรค หลังจากเสียหายไปเยอะในการเลือกตั้งที่ผ่านมา
ภูมิใจไทยกำลังเป็นดาวรุ่งอีกพักหนึ่ง
การตัดสินใจจึงมีความสำคัญมากในอนาคตของพัก
ฉะนั้นสองพักนี้มีอนาคตเป็นตัวแปล
ไม่ใช่ปัจจุบันแค่ว่าจะร่วมหรือไม่ร่วมรัฐบาล
เขาก็ต้องคิดมากหน่อย ก็ต้องคิดมากหน่อยว่าตกลงจะเอายังไง
ภาษาของคนเล่นหมากลุกเขาบอกว่าเดินหมากตัวเดียวเจ๊งทั้งกระดาน
นี่แหละ ที่กำลังเกิดขึ้น กับภูมิใจไทยและประชาธิปัตย์
ฉะนั้นสรุปว่า สูตรการจัดตั้งรัฐบาล ต้องรอไปอีกหน่อย
และแน่นอนเท่าที่เห็นก็คือว่า เส้นทางของการจัดตั้งรัฐบาล
เส้นทางของคอลโลมอ ยืดเยื้อ แล้วก็ขลุขระแน่นอน
ถามว่าแล้วมันจะส่งผลยังไง
เมื่อวานนี้ หุ้นลบไป สิบกว่าจุดสิบสองจุด
อาจจะไม่ใช่เรื่องนี้แต่เป็นเรื่อง เรื่องสงครามการค้าโลกระหว่างจีนกับสหรัฐด้วย
แต่ว่าเรื่องนี้ก็ไปผสมโรงเข้าไปอีก

เพราะเมื่อวานนี้รองนายกสมคิด พูดน่าติดตามน่าสนใจ
รองสมคิดบอกว่า ผมอยากให้การเมืองมีความชัดเจนโดยเร็วที่สุด
เพื่อไม่ให้เศรษฐกิจได้รับผลกระทบไปมากกว่านี้

เพราะทุกรัฐบาลรู้ว่าต้องทำเรื่องใดบ้างในขณะนี้ เพราะมันเป็นความเป็นความตายของคนในประเทศ
แต่ถ้าหากการเมืองยังไม่ลงตัว คนที่น่าห่วงที่สุดไม่ใช่คนไทยหรอก
แต่คือนักลงทุนทั้งไทยและต่างประเทศที่เขาจะชะลอการลงทุน
ไม่มีนักธุรกิจคนไหนจะโง่พอที่จะใช้เงินลงทุนจำนวนมาก
ในช่วงที่ไม่รู้ว่าประเทศจะเป็นอย่างไร ขณะเดียวกัน
ข้าราชการเองก็รีรีรอรอตามไปด้วย เพราะหากสงครามการค้าสหรัฐและจีนยืดเยื้อ
ก็จะทำให้ทั่วโลกได้รับผลกระทบนี่ลองสมคิดว่า
ฉะนั้นประเด็นการตั้งรัฐบาลช้านั่นก็เรื่องหนึ่ง แต่ที่นักลงทุนห่วงก็คือ
เขามองเห็นตัวเลขครับ ว่าการตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะเป็นยังไง
มันจะสู่นำไปสู่ความไม่นิ่งความไม่แน่นอน ความไม่มีเสถียรภาพอย่างที่เราพูดกัน
โดยเฉพาะ อย่าว่าแต่คอรมอเลยครับ ปัญหาในสภาในขณะที่เสียงปริ่มน้ำอย่างนี้
สภามีเสียงปริ่มน้ำก้ำกึ่งแบบนี้ โดยประสบการณ์ของคนที่ทำข่าวการเมืองมาค่อนชีวิตอย่างผมเนี่ย บอกได้เลยครับว่า ไม่สงบสุข สภาจะวุ่นวาย
โกลหน เสียงเกินกว่านิดเดียวเนี่ย โหวตกันทีไรจะมีคนขอให้โหวตใหม่
อภิปรายกันไปอยู่ดีๆจะมีคนขอบอกว่าให้นับองค์ประชุมสิท่านประธานเพราะขณะนี้ดูแล้วเนี่ยองค์ประชุมไม่ครบ
แล้วพอนับองค์ประชุมฝ่ายค้านเขาก็เดินออก เหลือแต่ฝ่ายรัฐบาลไม่ถึงครึ่งสภาก็ล้ม
แล้วล่มอีกอยู่อย่างนี้สักพักนึงมันก็ทนกันไม่ไหวหรอกครับ
รัฐบาลจะผ่านกฎหมายอะไรก็ไม่ได้ประชุมเรื่องสำคัญรัฐบาลก็ล่มเพราะว่าองค์ประชุมไม่ครบ
ฝ่ายค้านเขาก็ตุกติกเขาเสนอนับองค์ประชุมแล้วตัวเองก็เดินออกเพื่อให้องค์ประชุมไม่ครบ
ฉะนั้น ฝ่ายรัฐบาลถ้าเสียง ไม่ถึงครึ่งแล้วจะอยู่ได้ยังไง
นี่ในสภาก็แปลว่ายุ่งแล้วนะ แต่ว่าเช้าวันนี้มาอ่านข่าวนี้ นายกรัฐมนตรีไปที่คลองเตยเมื่อวาน
แล้วท่านก็ให้สัมภาษณ์นี่ท่านดูหัวข่าว บิ๊กตู่พร้อมนั่งนายกอันนี้ไม่เท่าไหร่ดูประโยคนี้
ลั่นงานแรกที่จะทำ คือทำให้สภาสงบ อ่านแล้วก็งงครับ ว่า ท่านนายกจะทำยังไงครับที่จะให้สภาสงบ
เพราะที่ผ่านมาเนี่ยสภาแต่งตั้งเนี่ยสงบได้เพราะว่าก็รู้กันอยู่ว่าว่าสภาที่มาจากการแต่งตั้ง
แต่สภาที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ย มันจะสงบได้ยังไงฮะ แล้วสภานี่มันอยู่เหนือการควบคุมของฝ่ายบริหารนะครับ
เขาแบ่งไว้ชัดเจน ฝ่ายบริหารฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายตุลาการนายกคุมฝ่ายบริหาร
นายกคุมสภาไม่ได้ครับ คนที่จะทำให้สภาสงบได้ถ้ามีความสามารถคือประธานสภา
นายกฝ่ายบริหารคุมสภาไม่ได้ครับมีแต่สภาเท่านั้นที่จะมาคุมฝ่ายบริหาร
ฉะนั้นที่นายกลั่นวาจาเมื่อวานว่าสิ่งแรกที่จะทำ คือคือทำให้สภาสงบ เออคนก็คิดไปเยอะว่าท่านจะทำยังไง
แต่เอาละเราก็พอเข้าใจได้ครับ ท่านเป็นทหารมาตลอดชีวิตท่านมาเป็นหัวหน้าคอสช.
ท่านมีอำนาจพิเศษ ท่านคุมความสงบได้แต่ว่าเรื่องของสภาเนี่ย จะคุมยังไงอันนี้ก็งงกันอยู่
แต่ว่าสิ่งที่คิดว่านายกน่าจะคุมได้ถ้าจะคุมได้นะ คุมความไม่เรียบร้อยในคอรมอดีกว่า
เพราะว่าปัจจัยสำคัญอย่างหนึ่งที่ทำให้มันเดินลำบากไม่ใช่ฝ่ายสภาหรอกครับฝ่ายคอรมอ.
ถ้าผลประโยชน์ไม่ลงตัวกันจัดเก้าอี้กันไม่ลงตัวผลประโยชน์ไม่ลงตัวมีโครงการอะไรเข้ามาจะผ่านคอรมอจะมีขอความเห็นผ่านคอรมอ.
ทุกเรื่องมันจะยุ่งยากขลุขระไปหมดประสบการณ์เคยมีมาแล้ว เพราะผลประโยชน์เก้าอี้แบ่งกันไม่ลงตัวแล้วมันก็ยืดเยื้อเรื้อรังแล้วในที่สุด
คอรมอก็ไม่เรียบร้อย เขาเล่นกันสารพัดแล้วครับเรื่องในคอรมอนายกไปตั้งเป้าคุมตรงนั้นดีกว่า คุมคอรมอให้อยู่
เรื่องในสภาเนี่ย ไม่ต้องห่วง เป็นหน้าที่ของประธานสภาเอาอยู่หรือเอาไม่อยู่ไม่รู้แต่ว่าถ้านายกบอกว่างานแรกจะคุมสภาให้สงบมีคนตั้งคำถามเยอะว่าท่านคิดอะไรอยู่ในใจ
ค่ะ อาจารย์คะพูดถึงเรื่องของการรอรูปร่างหน้าตาของรัฐบาลการจัดตั้งรัฐบาล คือก็จะต้องรอต่อไปอีกสักนิดนึงใช่ไหมอาจารย์

น่าจะมีความชัดเจนหลังจากที่ภูมิใจ
วันที่วันที่ยี่สิบภูมิใจไทยเขาจะประกาศ

ช่วงนี้ติดตามกันตลอดเลยเป็นประจำทุกวันเลยนะคะ